เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หนองบัวลำพูนะครับ
มีสองประเด็นที่มีการพูดถึงให้แก้ปัญหา ครับ

เรียกคืนปืนจากเจ้าหน้าที่

ที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสม

รวมทั้งจะทบทวนการขอใบอนุญาตพกปืนด้วย
พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์ครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ท่านเปิดเผยหลังจากการหารือร่วมกับประหลัดกระทรวงมหาดไทย
มาตรการรับมือและป้องกันไม่ให้เกิดเหตุรุนแรงซ้ำรอยที่หนองบัวลำพู
โดยหนึ่งในมาตรการนั้นคือการเรียกคืนปืนจากตำรวจครับ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองรวมถึงเจ้าหน้าที่รัฐ
ที่มีปืนทางราชการไว้ในความครอบครอง
โดยได้ใบอนุญาตให้มีปืนหรือเกษียณอายุราชการไปแล้ว
หากพบว่ามีพฤติกรรมก้าวร้าว ถูกร้องเรียนเรื่องการใช้ปืน
มีพฤติกรรมการใช้ปืนที่ไม่เหมาะสม
เข้าข่ายขาดคุณสมบัติครอบครองปืนครับ

เพื่อตัดตอนไม่ให้นำปืนที่มีอยู่กับตัว

ส่วนการขอใบอนุญาตมีปืนหลังจากนี้
จะต้องมีเอกสารรับรองการตรวจสุขภาพจิตจากหมอด้วย
เพื่อประกอบการพิจารณาออกใบอนุญาต
แล้วก็ตรวจติดตามในระยะยาวอย่างต่อเนื่อง
วันพรุ่งนี้ครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ท่านจะเป็นประธานเรียกประชุมทั้งตำรวจ
เจ้าหน้าที่จากกระทรวงมหาดไทยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เพื่อยกระดับการควบคุมป้องกันอาวุธปืนอย่างเป็นระบบ
และการปราบปรามยาเสพติดให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
ซึ่งจะหารือเพื่อออกมาตรการร่วมกันอย่างเป็นรูปธรรมอีกครั้ง
คุณผู้ชมคิดเห็นว่าอย่างไรเอาเรื่องยาเสพติดก็ได้

คิดเห็นว่าจะเสนออะไรถึงนายกรัฐมนตรี

เอาที่มันเป็นไปได้เสนอมาสิ

เขาจะได้เอาไปเสนอในที่ประชุมนะฮะ

จะแก้ปัญหายังไงเอาเรื่องยาเสพติดดีกว่า
ผมว่าคุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นกันได้อย่างกว้างขวาง
แต่เอาวิธีที่ทำได้นะ ลองดูครับลองดู ค่ะ